ทางภาคใต้นะครับทหารและก็หลายหน่วยงานนำเครื่องอุปโภคบริโภครวมทั้งสิ่งของจำเป็น ไปให้กับชาวบ้านที่บ้านห้วยคุยอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับหลังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ติดตามพร้อมกันจากคุณระวีการแก้ววิจิตรรายงานสดจากในพื้นที่ครับ
ทหารจากกรมทหารราบที่ สิบห้า จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้นำถุงยังชีพนะคะมามอบให้กับประชาชนในพื้นที่ของอำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน
ทหารจากกองพันทหารราบที่ สิบห้า นำถุงยังชีพและน้ำดื่มจำนวน สองร้อยสี่สิบ ชุดไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่บ้านห้วยคุยหมู่สี่ ตำบลทรัพย์ทวี อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานี บริเวณศาลาเฉลิมพระเกียรติของราชเจ็ดสิบปีค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านนะคะได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมหนัก
โดยพันเอกสานติสกุลตนาคนะคะผู้บังคับการกรมทหารราบที่สิบห้าได้ทำการมอบถุงยางชีพพร้อมให้กำลังใจชาวบ้านค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนให้ประชาชนได้ติดตามข่าวสารเรื่องสถานการณ์น้ำท่วมและสภาพอากาศในพื้นที่อย่างใกล้ชิด
ครับเดี๋ยวเราจะใช้เรือนะครับโดยที่จะมีประชาชนที่ยังติดอยู่ในพื้นที่นะครับที่ไม่สามารถออกมาได้นะครับซึ่งน้ำท่วมสูงนะครับในอดีตนะครับตอนนี้ก็ยังมีน้ำอยู่พอสมควรนะครับเราจะนำถุงยางชีพที่ได้รับมาจากกองทัพบกเนี่ยนำไปมอบให้กับประชาชนที่เขาออกมายากลำบากนะครับเพื่อไปมอบให้ถึงที่นะครับแล้วทั้งนี้ทั้ง
นั้นเนี่ยได้ประสานงานกับ ส่วนราชการนะหัวหน้าส่วนในพื้นที่นะครับให้หาให้เขาหาข้อมูลว่าตรงไหนจุดไหนที่ประชาชนเนี่ยลำบากเราจะเข้าไปหาในวันนี้จะเข้าไปมอบถุงยังชีพของกองทัพบกให้กับวันนี้ด้วยครับ ขณะที่ชาวบ้านก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันระดับน้ำที่เข้าท่วมบ้านของชาวบ้านส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะเริ่มลดลงแล้วค่ะแล้วก็ชาวบ้านก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะในเรื่องของการฟื้นฟูหลังน้ำลดลงค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังมวลน้ำก้อนใหม่ที่คาดว่าจะไหลมาเพิ่มเติมค่ะ น้ำลดเร็วตอนนี้นะตอนตอนที่ว่าน้ำขึ้นท่วมมันเด็กเล่นน้ำอยู่ข้างบ้านได้ค่ะอยู่ชั้นบนค่ะ บ้านเป็นสองชั้นอยู่ชั้นบนรู้สึกดีใจปลื้มใจที่มีพี่น้องมาช่วยกัน
สำหรับหมู่บ้านห้วยคุยนะคะ มีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภัยน้ำท่วมกว่า สองร้อยห้าสิบ ครัวเรือนค่ะ
แล้วก็มีสามหมู่บ้านนะคะที่เป็นพื้นที่ติดกับแม่น้ำตาปี
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้สั่งให้กำลังนะคะเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำท่วมค่ะ
แล้วก็เฝ้าระวังมวลน้ำที่คาดว่าจะไหลมาเพิ่มเติม
เนื่องจากว่าอาจจะส่งผลกระทบกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ริมแม่น้ำตาปีค่ะ
หลังจากนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทหารก็จะนำถุงยังชีพบางส่วนค่ะ
นำลงเรือนะคะเพื่อที่จะไปมอบให้กับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมน้ำในพื้นที่อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพิ่มเติมค่ะ
ทางทีมข่าวนะคะก็จะเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของน้ำนะคะ
แล้วก็สภาพอากาศเพื่อที่จะรายงานกลับไปให้คุณผู้ชมได้ทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ